ผมธีรัชชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ผมขออภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตาม รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรณีเหมืองทองอัครา
โดยจะขอขยายบางแง่มุมเพิ่มเติมจากที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยได้อภิปราย
และที่ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ได้ชี้แจงต่อสภาเมื่อสักครู่นี้ครับ
ท่านประธานครับ การร่วมมือกันระหว่างกลุ่มทุน นักการเมือง ข้าราชการ
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของประเทศ
โดยไม่สนใจความคุ้มค่า ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกับประชาชน
และหลายครั้งมีการใช้อำนาจที่บิดเบือนช่อฉนกฎหมายนั้น
ไม่ใช่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นครับ
ปัญหาเหมืองแร่ทองคำชาตีหรือเรียกที่ว่า เหมืองทองอัครา
ในพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลก
เป็นกรณีตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดครับ
จากประเทศออสเตรเลียได้สัมปทานมาตั้งแต่ปี
ก่อนหน้านั้นก็มีสามแปดก็มีอยู่หนึ่งแปลง
โดยให้บริษัทลูกในประเทศไทยคือบริษัทอัคราเป็นผู้ดำเนินการขุดเหมือง
หลังจากทำเหมืองสักระยะก็เริ่มมีกลุ่มชาวบ้าน
ในพื้นที่ออกมาร้องเรียนถึงปัญหาผลกระทบต่อชุมชนสุขภาพสิ่งแวดล้อม
ซึ่งพวกเขาสงสัยว่าน่าจะเกิดจากสารพิษจากการทำเหมือง
การร้องเรียนของชาวบ้านได้นำสู่การตรวจสอบและดำเนินคดีหลายครั้งครับท่านประธานครับ
ยกตัวอย่างเช่นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามชาวบ้านได้ฟ้องต่อศาลปกครองจังหวัดพิษณุโลกว่า
การออกประธานบัตรทำเหมืองแร่ให้แก่บริษัทจำนวนห้าแปลงไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งการทำเหมืองแร่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อชุมชนสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของพวกเขา
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ศาลปกครองจังหวัดพิษณุโลกได้มีคำพิพากษาให้เพิกถอนประธานบัตรเหมืองแร่จำนวนห้าแปลง
ตามที่กำหนดไว้ในประกาศของกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมให้เสร็จสิ้นภายหนึ่งปี
ปัจจุบันนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดหลังจากที่มีการอุทธรณ์
การออกใบประธานบัตรอนุญาตให้ขยายพื้นที่ทำเหมืองในโรงงานดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และบริษัทดังกล่าวยังได้เปลี่ยนสถานที่ก่อสร้างบ่อทิ้งเก็บกากแร่แห่งที่สองก่อนได้รับอนุญาต
ซึ่งบ่อทิ้งกากเก็บกากแร่นี้อยู่ห่างจากที่อยู่อยู่อาศัยของชาวบ้านเพียงสามร้อยเมตร
ที่ระบุว่าบ่อทิ้งเก็บกากแร่ต้องห่างจากชุมชนอย่างน้อยหนึ่งกิโลเมตร
คดีนี้ศาลปกครองพิษณุโลกได้มีคำพิพากษาแล้วเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสอง
เพิกถอนคำสั่งอนุญาตให้เปลี่ยนสถานที่ก่อสร้างบ่อทิ้งเก็บกากแร่ดังกล่าว
และห้ามมิให้ออกอนุญาตการขยายโรงงานประกอบโลหกรรมจนกว่าจะดำเนินการให้ถูกต้อง
ท่านประธานครับ นอกจากคดีที่ชาวบ้านไปฟ้องต่อศาลแล้วในปี สองพันห้า
คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของออสเตรเลียได้ส่งข้อมูลมาให้กลต.ของไทยว่า
อาจมีการให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่ไทย อาจมีการให้สินบนแก่เจ้าหน้าที่ไทยนะครับ
เพื่อประโยชน์ในการขออนุญาตหรือความเห็นชอบที่เกี่ยวข้องกับการธุรกิจเหมืองทองในประเทศไทย
โดยเบื้องหลังมีมูลค่าการโอนเงินประมาณไม่น้อยกว่าหกสิบกว่าล้าน
เรื่องนี้ทำให้ในปีต่อมา คณะกรรมการปปช มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอุปการไต่สวนข้อเท็จจริง
กรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่านายประเสริฐบุญชัยสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกับพวกรวมสิบสามราย
ร่วมกันกระทำผิดปัจจุบันคดีความอยู่ระหว่างไต่สวนและขอข้อมูลจากประเทศฮ่องกง

ยังพบว่าเหมืองทองอัครายังอาจทำเหมืองลุกล้ำถนนทางหลวงและทางสาธารณะเพื่อประโยชน์โดยผิดเงื่อนไขประธานบัตร
เรื่องนี้ ดี เอส ไอ ได้รวบรวมหลักฐาน ทั้งเป็นสองกรณีกรณีแรกบุกรุกที่สาธารณะกรณีที่สองเป็นกรณีที่ เป็นการทำเหมืองนอกเขตสัญญาประธานบัตรเหมืองแร่เรื่องนี้อยู่ระหว่างพนักงานอัยการ
และการลุกป่านั้น เป็นการลุกป่า สิบห้า แปลงมี สาม แปลงได้รับต่อขยายประธานบัตรปัจจุบันอยู่ระหว่างสอบสวนของ กองบัญชาการสอบสวนกลาง

นอกจากการดำเนินคดีในศาลแล้วเหมืองทองอัครายังถูกร้องเรียนโดยประชาชนในชุมชนใกล้เคียง
เกี่ยวกับผลกระทบจากสารพิษที่เชื่อว่ารั่วไหลจากบ่อกักเก็บกากแร่จนส่งผลกระทบรุนแรงของประชาชนอีกด้วย
กรณีปัญหาเหมืองทองขนาดอัครานี้ทำให้คสชเองก็มีคำสั่งแต่งตั้ง
คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมสุขภาพเหมืองแร่ทองคำขึ้นมา และ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาคนนี้แหละครับพระรามคนนี้ครับ
ก็รวบรวดตัดตอนออกคำสั่งคสชที่ เจ็ดสิบสองทับสองห้า

ระงับการอนุญาตการประกอบกิจการเหมืองทองอัคราเสียก่อน
โดยอ้างว่าแก้ไขผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
ท่านประธานครับท่านเชื่อไหมครับคำของพลเอกประยุทธ์เหตุผลแบบนี้
เชื่อไหมครับว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์จะสนใจปัญหาสิ่งแวดล้อมสุขภาพประชาชนจริงๆ

เพราะพลเอกประยุทธ์คนเดียวกว่านี้ครับพระรามคนเดียวเนี่ยครับ

ก่อนที่หน้านั้นเพิ่งออกคำสั่งคสชที่สามทับสองห้าห้าเก้าและสี่ทับสองห้าห้า
นั่นคือพฤติกรรมก่อนหน้านั้นไม่สนใจสิ่งแวดล้อมสุขภาพประชาชนมาก่อน

และเหตุผลที่แท้จริงใช้มสี่สิบสี่ระงับเหมืองทองอัครานั้นคืออะไรครับ

นอกจากการสร้างความพยายามภาพให้ดูดีกับมาตราสี่ว่าเห็นไหม
พลเอกประยุจันทร์โอชาท่านได้ใช้อำนาจเผด็จการ
เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมสุขภาพชีวิตของประชาชน
อย่าลืมนะครับในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงหลังรัฐประหารมาสองปี

รัฐบาลคสชจะลงจากอำนาจตามสัญญาที่ขอเวลาอีกไม่นานสักทีหนึ่ง
และการใช้อำนาจ เผด็จการตามมาตราสี่ของรัฐธรรมนูญกำลังถูกต่อต้านอย่างมาก
ดังนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงตัดสินใจใช้มสี่ระงับเหมืองทองอีลาให้ดูดี
แต่เป้าหมายแท้จริงคือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่รัฐบาลเผด็จการที่ต้องการจะอยู่อีกยาวๆ

แล้วอย่างที่ทราบครับ ผลของม สี่สิบสี่ในกรณีนี้
กลายเป็นจุดอ่อนที่อาจทำให้รัฐบาลไทยแพ้คดี ที่คิงเกตฟ้องในอนุญาโตตุลาการ

ซึ่งไทยเสี่ยงที่จะเสียค่าโง่ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาท
ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านได้อภิปรายไปแล้ว

ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ใช้อำนาจเผด็จการเข้ามาแทรกแซงปัญหาเหมืองทองอัคราเสียก่อน
ผมเชื่อว่าเราจะสามารถคืนสิ่งแวดล้อมที่ดีคืนสุขภาพที่ดี
ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ได้
โดยอาศัยกระบวนการกฎหมายปกติ
โดยข้อมูลทางวิชาการที่หนักแน่นรองรับ
ซึ่งภายหลังพลเอกประยุทธ์ได้ใช้มสี่ไปแล้ว

และแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งผลกระทบสิ่งแวดล้อมสุขภาพเหมืองทองคารา
ได้มีผลศึกษาออกมาพบว่า
มีการรั่วซึมของบ่อเก็บกากแร่ที่หนึ่งของเหมืองทองอัคราจริง
ซึ่งผลการศึกษานี้ยังได้ถูกตีพิมพ์เลยลงในวารสารวิชาการระดับโลกอย่าง

ถ้าวันนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่รุดแต่อำนาจ
ไม่ต้องการฟอกขาวให้แก่อำนาจเผด็จการอย่างม สิบสี่
แล้วรอจนกว่าจะมีรายงานผลกระทบ
การรั่วไหลของสารพิษในเหมืองออกมาก่อน
และใช้กระบวนการกฎหมายปกติเข้ายุติเรื่องนี้อย่างชอบธรรม
กรณีปัญหาเหมืองทองอัคราที่ค้างคามา ยี่สิบ ปี

ต่างจากสถาบันสถานการณ์ปัจจุบันในชั้นอนุญาโตตุลาการที่เราต้องเป็นฝ่าย
ไล่ตามเขาอย่างแน่นอน

เงียบกริบแต่คิงเกตแถลงเอาแถลงเอา

กันยายนสองห้าหกสี่บริษัทคิงเกดได้ออกหนังสือ
ชี้แจงขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจา
กับไทยว่าได้บรรลุข้อตกลงว่า
การให้อนุญาตการอนุญาตทั้งหมดจำเป็นต้องกลับมาเปิดและดำเนินการเหมืองแร่ทองคำชาตรีใหม่
มีการให้ ก็ภายหลังก็มีการให้ประธานบัตรเพิ่มอีกสี่แปลง

มันสอดคล้องกับคำแถลงเขาเหลือเกิน
การต่ออายุอนุญาตคำขออนุญาตเพื่อทำการสำรวจที่สำคัญ

ไม่สามารถเข้าถึงได้แต่เป็นพื้นที่ศักยภาพสูง
เมื่อกี้นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรับแล้วครับ
ให้ ให้อาชญาบัตรพิเศษสำรวจอีกสี่แสนไร่ที่เพชรบูรณ์

การออกมาตรการจูงใจคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน

อันนี้อีกอันหนึ่งจะประเคนให้อีกหรือเปล่าจ๊ะครับ

การสนับสนุนจากรัฐบาลไทยในการนำ
อัครารีซอสเศษเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์

ได้มีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมทองคำที่ได้รับการฟื้นฟู

ทำไมเขามาเปิดเผยในหนังสือของเขาที่แสดงต่อตลาดทรัพย์ของเขา

นายกรัฐมนตรีพระรามคนนี้
พระลักษณ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนนี้

แก้ปัญหาทางกฎหมายต่าง
ที่ยังค้างอยู่ให้สำเร็จ

จะเคลียร์ทุกคดีทุกปัญหาทางกฎหมาย

คดีที่ผมพูดเมื่อกี้ สี่ห้าคดีนะครับจะเคลียร์ให้หมดใช่ไหมครับ
อยู่ในสารปกครองอยู่ในสารอาญาอยู่ในขั้นสอบสวน
ประเด็นทำเหมืองลุกที่สาธารณะ และก็ ทำเหมืองทองคำนอกเขตสัญญาบัตรนะครับ
จะเคลียร์ให้ใช่ไหมครับประเด็นการขออนุญาตต่าง
ไม่ถูกตามขั้นตอนตามกฎหมายรวมถึงระบบสินบนที่มากกว่าหกสิบล้าน
เคลียร์ด้วยใช่ไหมครับ เรื่องเหล่านี้รัฐบาลต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ
ว่ามีการเจรจายอมเคลียร์ทุกคดีทุกปัญหาตามกฎหมายที่คงเกตเปิดเผยจริงหรือไม่
อย่างเงียบนะครับมาตอบนะครับท่านพระรามพระลักษณ์
เมื่อสักครู่ท่านยกตีบอกว่าไม่ใช่ความผิดของท่านเอง
เพราะต้องแบ่งสิบก่อนหน้านั้นท่านถ้าท่านไม่ใช้มสี่สิบสี่ ไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ปัญหาท่านชัดอย่าไปโยนให้รัฐบาลอื่น
ท่านประธานครับ ในหนังสือฉบับเดียวกันของบริษัทคิงเกต
ยังระบุเกี่ยวข้องข้อตกลงกันไทยว่าการต่ออายุอนุญา อนุมัติ
ขอใบอนุญาตเพื่อขอสำรวจที่สำคัญ สามารถเข้าถึงพื้นที่ก่อนหน้านี้
นอกจากสี่แสนไร่ที่เพชรบูรณ์ยังมีจังหวัดอื่นที่อาจจะถูกอีกหกแสนไร่
ก็คือจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกเพชรลพบุรีเลยสตูลสระแก้ว
สุราษฎร์ธานีระยองสระบุรีนครสวรรค์เพชรบูรณ์

ผมเองได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่อาชญาบัตรพิเศษที่จะออก
คือจังหวัดจันทบุรีประชาชนคัดค้านกันหมดครับ
ไม่เอา เพราะว่ามันผ่านพื้นที่สวนทุเรียนพื้นที่ทำประมงพื้นที่ท่องเที่ยวของเขา
เขาเอาหมอนทองไม่เอาเหมืองทอง
ลองไปเปิดไปเปิดสำรวจประชามติดูครับไม่มีใครเอา

ตกลงภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ปัญหาเก่าที่กระทบสิ่งแวดล้อมต่อประชาชนก็แก้ไม่ได้
แถมยังขยายอีกสี่แปลงถามอยากจะเปิดอาญาบัตรพิเศษอีก
ซึ่งเขาบอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมบอกว่า
เมื่อก่อนใช้เจ็ดแสนไร่ก็ยังได้แค่สามพันไร่

ผมไปลงพื้นที่ที่พิจิตรมาเมื่อเมื่ออาทิตย์สัปดาห์ที่แล้ว
เขานั่งเครื่องบินและเทคโนโลยีสำรวจได้เลยว่าตรงไหนมีทองมากครับ
แสนไร่หรือล้านไร่จำนวนมหาศาลที่เราประเคนให้กับบริษัทต่างชาติ

เมื่อปัญหาเกิดขึ้นหนักกว่าเดิมแล้วเป็นการใช้อำนาจช่อฉนครั้งใหญ่
เอื้อขูดเอื้อเอื้อประโยชน์ให้แก่กลุ่มทุนข้าราชการ
นักการเมืองย้อนหลังและล่วงหน้าในอนาคต
โดยแลกมาด้วยสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน

นี่เป็นการอภิปรายแบบไม่ลงมติ
ผมคงไม่สามารถพูดว่าจะขอให้เพื่อนสมาชิกไม่ไว้วางใจใครได้
แต่ผมอยากให้พี่น้องได้ช่วยกันพิพากษาว่า

เราต้องให้เขาชดใช้ยังไง
เราจะพิพากษาและบังคับคดียังไงครับ